ข่าวที่จะนำเสนอนี้เป็นข่าวที่ดูแล้วหลายคนลูกหลายคนดูแล้วอาจจะสะเทือนใจ

ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ลูกแท้เนี่ยกระทำกับแม่ตัวเอง
แล้วคือคุณแม่เนี่ยเป็นคุณยายวัย แปดสิบเก้า ปี หลายๆคนอาจจะเรียกเป็นคุณทวดแล้วเนี่ยนะคะ
โซเชียลเขาแชร์คลิปนี้เป็นคลิปที่ลูกสาวเนี่ยทุบตีคุณยาย
จะบอกว่าด้วยโมโหหรืออะไรก็ตามแหละแต่ว่าคนที่ติดตามแล้วก็ได้ดูคลิปนี้
ก็บอกว่าสะเทือนใจเหลือเกินนะคะทางด้านลูกสาวที่เป็นคนทำร้ายแม่ในคลิปนี้
เขาชี้แจงบอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนหลงลืมและบางทีก็ชอบหนีเที่ยว

มากอะค่ะแล้ว
ยังไงนะบอกให้ไปกลับบ้านใช่ไหมแล้วที่ต้องเซ็นเซอร์นี่แปลว่าอะไร

คือดูแล้วมันมันใช้ความรุนแรงเกินเหตุนะคะ
ดังเขาก็เลยแชร์คลิปนี้
เป็นคลิปของคุณยายทวดวัย แปดสิบเก้า ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายโดยลูกสาวของตัวเอง
คลิปนี้ก็จะเห็นแล้วค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคุณยายทวดเนี่ยโดนทุบตีที่หลังหลายที
แล้วเสียงดังอักอักอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถูกด่าทอไปพร้อมกันด้วย
มีการใช้ถ้อยคำหยาบคายนะคะอย่างที่คุณมิ้นบอกว่าทำไมต้องเซ็นเซอร์
จากนั้นผู้เป็นลูกก็กระชากตัวคุณยายนำกลับบ้าน
ก็ล้มลุกคลุกคานน่าสงสารทีเดียวค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ทั่วตอนแรกแกอยู่กับลูกอีกคน
พอยายทวดขายบ้านได้
ลูกอีกคนที่นำยายทวดไปเลี้ยงก่อนหน้านี้สัญญาว่า
ถ้าขายบ้านแล้วจะนำเงินมาแบ่งกัน
ก็เลยฝากยายทวดมาอยู่กับลูกสาวคนที่ทุบตีนี่แหละ
ทีนี้พอขายบ้านได้จริงกลับไม่ได้แบ่งเงินให้ตามสัญญา
ทวดก็เลยถูกทุบตีตั้งแต่นั้นมา
ไม่เฉพาะลูกสาวยายทวดที่ทุบตีหลานชายแท้
เมื่อเมามาก็ยังมาทุบตียายทวดท่านนี้ด้วยคือ
ทั้งลูกสาวทั้งหลานชายแท้ทุบตียายทวดหมดเลย
เป็นเช่นนี้เกือบทุกวันเขาบอกนานนับเดือนแล้วอะ

ใช่แล้วกลายเป็นว่าเป็นความแค้น ไปเลยเหรอคะใช่ไหม
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ในพื้นที่ตำบลนางง่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ไปพบยายชูอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งก็ยอมรับว่าเธอเป็นบุคคลในภาพคลิปวิดีโอ
ที่เป็นคนทุบตีมารดาจริง
มารดาของเธอชื่อนางน้อยอายุแปดสิบเก้าปีค่ะ
บอกอย่างนี้บอกว่าสาเหตุที่ทุบตีแม่
เพราะแม่สติไม่ค่อยดีความจำเลอะเลือนเหมือนเด็ก
ตลอดวันจะเดินออกไปตามสถานที่ต่าง
แล้วต้องคอยไปติดตามตลอดทั้งวันไม่ยอมอยู่บ้าน
บอกว่าเครียดมากที่ต้องเลี้ยงแม่
เพราะต้องมัวแต่ไปตามกลับบ้านจนไม่เป็นอันทำอะไร
แล้วก็ยังบอกว่าตั้งแต่วันนี้ตอนเย็น
น้องชายอีกคนชื่อคำก็ได้มารับแม่ไปเลี้ยงแล้ว
เพื่อให้ผลัดเปลี่ยนกันเลี้ยงบ้างจะได้รู้ว่า

นี่เสียงของลูกสาวลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ป้าไปตีแม่เพราะอะไรครับ
พอแต่แกหนีเที่ยวนี่ไหมไปเรื่อยไปนี่ไหม
เอาไม่ไหวคนเดียวอะมันเหนื่อย
โมโหป้าตีป้าใช้มืออย่างเดียวไม่ใช้อาวุธ

ไม้อะไรอะเนาะ มีแต่มือนี่นะ นะนึก
คือนึกย้อนไปถ้าเราเป็นเด็กแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าแม่ใช้มือตีหรือว่าอะไรตีหรือเปล่านะคะ
อย่างไรก็ตามหลังจากที่เรื่องนี้คลิปนี้แพร่กระจายออกไป
ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็เลยลงมาสอบถามถึงเรื่องราวนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งเบื้องต้นลูกชายคุณยายทวดวัย แปดสิบเก้า ปี ก็รับไปเลี้ยงแทน

ก็หวังว่าลูกชายจะให้การดูแลคุณแม่อย่างดีกว่านี้นะคะ
คือเข้าใจแหละว่าชีวิตทุกวันนี้มันยากมันยากจริงเนาะ
ทำมาหากินแต่ว่าอย่าให้มันยากเกินกว่าคนในครอบครัวเราเลยนะคะ
อย่าให้มันยากเกินกว่าการที่เราจะได้ดูแลพ่อแม่ที่เขาให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงเรามาเลย ค่ะ